คุณผู้ชมครับดูเรื่องราวที่มันสนุกสนานกันต่อเนื่องกันไปเลย
เพราะว่าเดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมไปดูนี่การแข่งขันส้มตำลีลามาอีกแล้ว

ปิดงานนะครับ เต้นกันตั้งแต่สว่างจนมืดอะ ไม่รู้ใส่ถ่านกี่ก้อนโอ้โหเต้นได้ทั้งวันทั้งคืนจริงๆนี่ครับเป็นงาน
ประกวดส้มตำลีลาสะบัดเอวแซ่บของน้อง
คณะเทคโนโลยีมหาวิทยาลัยมหาสารคำ
ที่มหาสารคามนี่แหละครับเขาจัดขึ้นเพื่อเป็นการส่งเสริมสืบสาร

เขาเป็นการสืบสารศิลปะวัฒนธรรมอาหารอีสาน

เขาบอกว่าส้มตำเนี่ยเป็นอาหารประจำพื้นเมืองของชาวอีสานเขานะครับ
และยังเป็นอาหารประจำชาติด้วยเพราะว่าทั่วทุกภาคของไทย

แล้วก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งโอกาสที่เปิดให้กับประชาชนแล้วก็นิสิตนักเรียนนักศึกษา
เขาได้มีเวทีในการแสดงความสามารถด้านต่างโดยเฉพาะการเต้นนี่แหละครับ

ใครที่ชอบเต้นก็มาจัดเลยในเวทีนี้

คณะกรรมการนี่นั่งขำกิ้งขำกากรอจะชิมส้มตำอยู่
คุณผู้ชมครับการประกวดเนี่ยนะฮะมีทั้งหมดหกทีมครับ
ต่างก็มีทีเด็ดกันนะออกมาโชว์ลีลาความสามารถในการตำส้มตำแล้วก็มีลีลาเรียกเสียงหัวเราะความสนุกแล้วที่สำคัญเขาก็คิดเป็นคะแนนด้วย
เสร็จปั๊บพอได้ส้มตำออกมาแน่นอนกรรมการต้องชิมฮะ จ้า
ชิมเพื่อตัดสินว่ารสชาตินั้นดีอร่อยหรือไม่ไม่ใช่แค่มีดีแค่ลีลาอันนี้ไม่เอานะฮะ
สำหรับอันดับที่๑เลยเป็นของเป็นของทีมลูกแกครับมากส่วนรางวัลที่๒อ่ะก็คือรองแหละนะครับ
ได้แก่ทีมคนศิลปินส่วนรางวัลที่สามได้แก่ทีมนางฟ้าตำแซ่
น่าจะเป็นทีมนี้ทีมนี้ชุดเขียวนี่ที่เต้นสะบัดบิ้งกันเลยเนี่ย
แล้วนอกจากนี้เขายังมีรางวัลชมเชยอีกสามรางวัลก็แสดงความยินดีกับทุกรางวัลทุกทีมที่ได้ไปนะฮะ
ว่าทุกทีมได้รางวัลหมดเลยนะที่หนึ่งที่สองที่สามแล้วชมเชยอีกสามครบเลย
แต่ว่าจริงบางทีมที่เขาบอกว่าไม่ได้ที่หนึ่งไม่เป็นไรเอาสะใจไว้ก่อน
คุณดูค่ะลีลาการตำโอ้โหสากหายไปแล้วกระเด็นไปถึงกรรมการค่ะ

ดิฉันกลัวครกจะหลุดมือตามมากเลย

หลบสากหลบน้ำปลาหลบพริกที่มันกระเด็นออกมา บ้าแล้วไม่มีพูดเล่นไม่งั้นแหละ ระดับมืออาชีพ เวทีอยู่ไกลใช่ไหม ลีลาเด็ดนะ เดี๋ยวให้คุณชนะเป็นกรรมการ

มันไม่มีอะไรหนักใจกว่าการที่เราต้องอยู่ข้างกันแบบนี้